นาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะคุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะว่าคืบหน้าไหมเป็นยังไงบ้าง
สำหรับปฏิบัติการเร่งหาแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
นักข่าวยังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นไปดูความคืบหน้าล่าสุด
จากคุณระวิการแก้ววิจิตรค่ะรายงานสดเข้ามาเชิญนะคะ ครับ ครับ ค่ะคุณผู้ชมคะครบเก้าชั่วโมงแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะรวมไปถึงนักประดาน้ำร่วมยี่สิบชีวิตนะคะได้ระดมกำลังเร่งค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดานะคะหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะเธอได้พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทนะคะแต่จนถึงณเวลานี้ก็ยัง

แววเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆด้านหลังของดิฉันนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าณขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่ง ระดมกำลังนะคะ
ในการค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดาบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
จังหวัดนนทบุรีซึ่งณขณะนี้นะคะ
บริเวณท่าเรือเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่
ระดมกำลังนะคะรวมตัวกันวางแผนที่จะ ดำน้ำค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ดค่ะและจนถึงณเวลานี้
ก็ยังคงไม่พบเบาะแสนะคะว่าข้อมูลที่แน่ชัดเนี่ย
ตัวนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกไปในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณไหนนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมา
หน่วยกู้ภัยทางน้ำนะคะได้มีการสลับผลัดเปลี่ยนทีมนักประดาน้ำ
รวมยี่สิบชีวิตแบ่งเป็นสามชุดค่ะลงไปดำน้ำค้นหาคุณแตงโม
ซึ่งใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงแต่ก็ยังไม่พบตัวของนักแสดงสาวแตงโมค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลนะคะว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
จนถึงณเวลานี้การดำน้ำถือว่าไม่มีอุปสรรค
เนื่องจากพบว่ากระแสน้ำในช่วงเช้าเริ่มนิ่งค่ะ ส่วนพื้นด้านล่างเป็นพื้นทราย
มีความราบเรียบนะคะแล้วก็ตรวจสอบพบว่าไม่มีสิ่งของกิดขวางอยู่ด้านล่าง
มีเพียงน้ำขุ่นที่ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านล่าง
ค่อนข้างที่จะยากลำบากเลยทีเดียวค่ะ ทางทีมข่าวนะคะ
ก็ได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่ที่ลงไปดำน้ำนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลค่ะว่าใช้วิธีการใช้มือคลำนะคะดำน้ำต่อตัว
เดินเรียงเป็นหน้ากระดานโดยเริ่มจากจุดที่มีพยานบุคคลให้เบาะแสว่า
นักแสดงสาวแตงโมพลัดตกบริเวณร่องน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็จะใช้วิธีการเดินเรียงหน้ากระดานมุ่งหน้าหันหน้าไปทางสะพานพระรามห้านะคะ
ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเมตรแต่ก็ยังไม่พบนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกันค่ะ
อ่าก็อาศัยใช้แบบว่ามือสัมผัสเอาครับผมใช่ครับ
ก็คือเราจะทำงานกันคือการต่อตัวการต่อตัวกันสี่ตัว
แต่สี่ตัวก็ระยะความกว้างก็จะอยู่ประมาณสักแปดเมตรแปดถึงสิบเมตร อ่า
ใช่ไหมฮะทีนี้เราก็จะ search search เป็นหน้ากระดานมาอย่างเงี้ยฮะ
แต่ตอนนี้ก็ดีหน่อยคือว่าน้ำมันไม่แรงน้ำมันไม่แรงมันก็ทำให้การทำงานอะ
แถวก็จะตรงแต่ถ้าน้ำแรงบางทีจะพัดเราเบี้ยวได้อย่างเงี้ย
เหมือนว่าทำงานง่ายช่วงนี้ถือว่าทำงานง่าย
เปลี่ยนไปประมาณสามชุดแล้วฮะใช่ครับ ก็ตอนนี้ที่มีอยู่ก็ประมาณสักยี่สิบคนครับผม
ตอนนี้กำลังขอทีมจากทางของต่างจังหวัดมาช่วยอยู่ยุธยาครับผม
ก็น่าจะประมาณสิบกว่าคนนะครับ ตอนแรกที่วางแผนไว้จุดที่ลงก็คือตรงตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่ใช่ครับ
ก็ประมาณอยู่ประมาณช่วงนี้ฮะผมว่าไม่เกินร้อยเมตรน่าจะอยู่
ถ้าน้ำไม่แรงก็คือถ้าลงคนจมไปเนี่ยก่อนลงไปปุ๊บเนี่ย
เขาก็จะมีการดิ้นก่อนใช่ไหมการตะเกียดตะกายก่อน
ก็จะหลุดจากตรงนั้นอีกผมว่าไม่น่าจะเกินสักร้อยเมตร
ใช่ ก็ ถ้าตามที่เขาบอกก็คือเลยแล้วฮะใช่จาก
ก็ผมว่าน่าจะมีสักสองร้อยสองร้อยสามร้อยเมตรได้อยู่ครับ
เพราะว่าขยับไปเรื่อยครับผม ซึ่งจุดที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกน้ำนั้น
ทีมกู้ภัยทางน้ำก็ยังมีการวิเคราะห์นะคะว่าอาจจะเป็นจุดที่ยังไม่แน่นอน
เพราะจากเคสทั่วไปที่เคยเกิดขึ้นอาจพลัดตกน้ำ
ในลักษณะนี้นั้นก็โอกาสที่จะเจอตัวคุณแตงโมอาจจะอยู่ในระยะไม่เกินสองร้อยเมตรจากจุดที่พลัดตกค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำจะมีการประชุมวางแผนในการดำน้ำค้นหาคุณแตงโม
ในช่วงเช้าวันนี้อีกครั้งนะคะเนื่องจากช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าที่จะถึงนี้นะคะ
จะมีเรือโดยสารสัญจรไปมาทางน้ำบริเวณนี้จำนวนมาก
ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการดำน้ำค้นหาเบื้องต้นนะคะ
พระนครศรีอยุธยากว่าสิบนายนะคะเดินทางมาสมทบช่วยค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดาด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการสันนิษฐานค่ะว่า
จากกรณีที่เคยเกิดขึ้นนะคะการพลัดตกน้ำในช่วงเวลาห้าทุ่ม
คาดว่าน่าจะเจอ ตัวของคนที่ตกน้ำนะคะ
ในช่วงเวลาสิบสองชั่วโมงหลังจากนี้ซึ่งเคสของคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่สันนิษฐานค่ะว่าอาจจะเจอตัวเธอนะคะ
ในช่วงก่อนเที่ยงของวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำ
รวมไปถึงระดับน้ำในช่วงเวลาหลังจากนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ยังคงเกาะติด
ภารกิจการค้นหาตัวคุณแตงโมอย่างต่อเนื่องหากมีความเคลื่อนไหวนะคะ
ทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปยังสถานีในชุกช่วงข่าวค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นระวิการแก้วิจิตรายงานจาก
ท่าพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีค่ะ ครับ ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะฮะ
ก็ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่นะครับนี่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลย
แล้วก็มีคำถามที่สำคัญคนเกี่ยวข้องหายไปไหนหมด
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณแตงโมที่นั่งเรือมาด้วยกัน
คนขับเรืออะไรต่างนานแล้วก็ตำรวจจะออกมาพูดเรื่องนี้ยังไง

แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงเบาะด้านหลังมีพนักพิง
แล้วทำไมถึงตกไปได้แล้วก็ด้านหลังของเรือเนี่ยมีรอยสีแดง
ต้องอธิบายให้ได้ว่ารอยแดงมันเกิดจากอะไรด้วยนะคะ
สิครับเดี๋ยวให้ทีมข่าวของเราตามเรื่องของทางคดีด้วยนะฮะ